เอาใบตองขอมือขวาหน่อย
มาแบบนี้ไม่บอกก็รู้ว่าไมโครแน่แต่ว่าพี่หนุ่ยไม่มานะคะ
เป็นพี่คนนี้ค่ะพี่กบไมโครนะคะ
ล่าสุดค่ะก็แท็กทีมกันมาโปรโมทซิงเกิ้ลใหม่นะคะ
เรียกทีมนี้ว่าอโยธยาค่ะ
เดินทางมาโชว์เสียงร้องแบบอครูสติกนะคะ
เพราะกันเลยค่ะถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวี
สำหรับคาร็อกชื่อดังคุณกบไมโครค่ะ
ที่ตอนนี้นะคะมาจับมือกับห้าสมาชิกใหม่
แล้วก็ตั้งชื่อวงว่าอโยธยาค่ะ
พร้อมปล่อยซิงเกิลพิเศษนะคะ

ที่ได้นุจรีศรีราชาค่ะ
ลูกทุ่งสาวนักแหล่มาร่วมฟิเจอร์ริ่ง
งานนี้นะคะทั้งห้าหนุ่มแล้วก็หนึ่งสาวนะ
เผยว่าแนวดนตรีของวงอายุทยา
จะมาในรูปแบบผสมผสานค่ะ
ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร็อกหรือว่าเพื่อชีวิตอย่างเดียวนะคะ
ซึ่งก็คาดหวังว่าแฟนจะชื่นชอบ
แล้วก็ติดตามให้กำลังใจผลงานของวงต่อไปค่ะ
เป็นโปรเจคที่เคยคิดเอาไว้เมื่อประมาณตั้งห้าหกปีแล้ว

ในแบรนด์เก่าเนี่ยก็ล้างลายแยกย้ายกันไป
ก็เลยผมคิดว่าสมควรแก่เวลาที่ผมจะทำวงในในฝันตัวเอง

เพราะฉะนั้นอโยธยาก็เลยเป็นที่รวมของคนดนตรีที่มีประสบการณ์ในการทำงานดนตรีทุกสไตล์

อาจจะมีโฟล์กซองอาจจะมีเพื่อชีวิตสามชาติ

แล้วก็ไม่เคยคิดว่ากับการเป็นนักร้องลูกทุ่งมาเกือบยี่สิบปี
วันนี้จะได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่ระดับร็อกระดับประเทศ
แล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์มือโปรกันทั้งนั้นนะคะ